จะเรียกได้ว่าเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีแห่งความรัก
ปีแห่งความชื่นมื้นของเหล่าดาราเลยก็ว่าได้นะใบตอง ต้องบอกว่าหลายคู่สละโสดคบกันมานานบ้างไม่นานบ้าง ใช่ค่ะ
สละโสดกันไปเป็นแถว จะมีคู่ไหนเป็นใครบ้างรวบรวมมาไว้ให้หมดแล้วค่ะไปดูกัน ค่ะ เรียกว่าลั่นระฆังวิวาห์ยาวเหยียดตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำหรับหลายคู่รักคนบันเทิง
อย่างบี้ทัศภาคกับสาวกุ๊บกิ๊บ

ก็ออกมาประกาศท้องเตรียมแต่งในทันที

ความฟินอยู่ที่เจ้าสาวพาน้องเป่าเป่ามาเป็นพยานรักตั้งแต่อยู่ในท้อง
และในค่ำคืนของการฉลองมงคลสมรส

ทำเอาคนที่มาร่วมงานอมยิ้มไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ
ด้านคู่รักรุ่นเล็กอย่างสาวโบธัญสุพัง
กับเอกสุภากรเจ้าของฉายาเด็กวัดร้อยล้าน
ก็ถือเลิกดีช่วงกลางเดือนมีนาคม
จัดพิธีแต่งงานสุดอลังการตามประเพณีไทย
ณบ้านบุรีธาราเรือนหอหลังใหญ่ริมแม่น้ำท่าจีน

พร้อมทับเพื่อนซุปตาของทั้งบ่าวสาว
ที่พร้อมใจมาร่วมแสดงความยินดีอย่างคับข้าง

ต้องยกให้คู่รักต่างวัยกัปตันภูทะเนศและเอกบุษกร
เพราะอยู่ดีก็มีภาพปาร์ตี้สละโสดของฝ่ายหญิง

มีเพียงแค่ญาติผู้ใหญ่และเพื่อนสนิท
ร่วมปาร์ตี้สุด exclusive บนเรือล่องแม่น้ำเจ้าพระยา
ก่อนที่ทั้งคู่จะออกมาให้สัมภาษณ์ภายหลังว่า
สาเหตุที่จัดงานแบบเงียบกริบ
เพราะต้องการถือเคล็ดตามที่หมอดูทำนายถ่ายทักเท่านั้นค่ะ
ส่วนงานแต่งงานอลังการดาวล้านดวงที่สุดในปีนี้
คงต้องยกให้คู่ของนางร้ายนิสัยดีอย่างเนยโชติกา
ที่ควงแฟนหนุ่มไฮโซ อาร์มจันซิริ สละโสด
หลังบ่มเพาะรักมานานกว่า เจ็ด ปี
เพราะทั้งบ่าวสาวได้เนรมิตงานฉลองมงคลสมรส
ด้วยธีมดอกไม้สีสวยทั่วทุกมุม
แถมยังจัดเต็มชุดเจ้าสาวสุดเลิศกว่า ห้า ชุด
ที่สั่งตัดจากหลากหลายห้องเสื้อดัง
แม้คู่นี้จะอุบรายละเอียดสินสอด
แต่แค่แหวนแต่งงานประดับเพชรน้ำงามห้ากรัฐ
พร้อมกับคำมั่นสัญญาสุดหวาน
ที่ทั้งคู่เผยในวันแถลงข่าว
ก็ทำเอาอิจฉากันไปทั่วประเทศ

วันนี้ก็ขอเข้ามาก็ปีกว่าแล้วนะครับ
วันนี้ก็มาถึงวัน ที่ได้แต่งสักที
แล้วก็ จะดูแลเขาให้ดีที่สุดนะครับ

ใช้เวลาในการ คบกันนานนะคะ

แล้วก็ก็จะทำตัวน่ารักแบบนี้ตลอดไปค่ะ
รักนะคะ
วิวาหวานกันมาแล้วหลายคู่
แต่จะไม่พูดถึงคู่ของแพทย์นับประพา
กับเบนซ์เรสซิ่งคงจะไม่ได้

ของวงการบันเทิงในปีที่ผ่านมา
เมื่อทั้งคู่จับมือประกาศว่า

ก่อนจะควงกันเข้าสู่ประตูวิวาแบบเงียบ

ซึ่งต้องบอกว่าก่อนคู่นี้จะลงเอยกันได้
ก็มีบททดสอบลองใจกันหลายต่อหลายครั้ง

สาวแพทย์ก็ต้องแพ้ใจให้ความมั่นคงในความรักของฝ่ายชาย

ลั่นวาจาว่าเธอจะไม่ขอสวมชุดเจ้าสาวอย่างแน่นอน
อกจากนี้ยังมีอีกหลายคู่ที่พร้อมใจสละโสดในปีที่ผ่านมา
ไม่ว่าจะเป็นลูกสาวตลกร้อยล้านเอ็มบุษราคำ
ที่จูงมือแฟนหนุ่มรุ่นน้องก๊อฟกรวัตรวิวาสุดชื่นมื้น
หรือจะเป็นคู่ของอดีตนักร้องบอยแบนบีมกวี
กับแฟนสาวนอกวงการก็หวานไม่แพ้ใคร
รวมถึงเน็ตไอดอลยุคแรกอย่างเบเบ้ทันชนก
ที่ตัดสินใจรวมหอกับแฟนหนุ่มนักธุรกิจบูมสุธี
และส่งท้ายปีกับคู่รักสุดฮาตุ๊กกี้สุดารัตน์กับหนุ่มบูบู
ที่เข้าพิธีสมรสมวนซืนที่บ้านเกิดจังหวัดอุดรธานีอีกด้วยล่ะค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเรา กด
แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีกต่อไป